ตามต่อนะคะเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
กรณีในโอ๊ตวัยยี่สิบสี่ปีถูกวัยรุ่นสามคนมาทำร้ายร่างกาย
แล้วหนึ่งในสามมีมีดมาด้วยก็เลยเอามีดแทงในโอ๊ตจนเสียชีวิตนะคะ
เราตามเรื่องนี้มาหลายวันตั้งแต่เล่าข่าวไปวันแรกแรก
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าปมเหตุมันเป็นเรื่องผู้หญิง
ก็คือนางสาวปอนามสมมุติเป็นแฟนสาวของในโอ๊ตผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าก่อนเกิดเรื่องปอเนี่ยไปกินเหล้าที่ห้องของเนส
แล้วก็เนสเนี่ยมาส่งปอแล้วเจอโอ๊ตแฟนนุ่มของปอพอดี
ก็เลยทะเลาะกันแล้วนำมาซึ่งเรื่องราวร้ายแบบนี้นี่คือในเนสค่ะ
ในเนสเนี่ยตำรวจออกหมายจับคนแรกเลยนะคะ
และในเนสก็ประสานขอเข้ามอบตัว
ในเนสบอกว่าผมไปร่วมทำร้ายร่างกายจริงแต่ผมไม่ใช่คนแทง
คนที่แทงคือรุ่นน้องอีกคนนึงที่ไปร่วมก่อเหตุด้วยกัน
นี่ค่ะตอนนี้ได้ตัวครบแล้วนะคะทั้งสามคนเลยนะคะ
ในเนสก็คือนายจักริดรุ่งเรืองอายุยี่สิบสี่ค่ะ
ในเนสบอกว่าคนแทงคือในเอ็มนายนรศักดิ์ชูควรอายุ๒๐
ส่วนอีกคนนึงที่ร่วมก่อเหตุด้วยคือนายอดีศรเนียมนุษย์
หรือในโต๊สอายุยี่สิบปีนะคะ
นี่นะคะคือผู้ต้องหาทั้งสามคน
ที่แทงนายถิติแพงเพ็งหรือในโอ๊ตอายุยี่สิบสี่จนเสียชีวิต

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ดูภาพไปแล้วเมื่อวานนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่มันเห็นเหตุการณ์ชัดเลย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงจังหวะก่อเหตุนี่นะคะ
ตรงนี้จะชัดแล้วก็จะรู้เลยว่าใครเป็นคนแทง
นี่ค่ะคือในโอ๊ตก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
หลังเกิดเรื่องตรงนี้ทั้งสามก็หนีไปแล้วเนี่ยแฟนสาวเขาก็มานะคะ
นางสาวปอนามสมมุติเนี่ยมาห้ามแต่ไม่ทันไงในโอ๊ตโดนแทงไปแล้ว

วันนี้ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ตำรวจก็สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
ก็นำตัวไปควบคุมตัวเอาไว้ที่ชั้นสองของโรงพัก
ในเนสคนนี้ บอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วในเนสก็พูดถึงประเด็นเรื่องของนางสาวปอก็คือแฟนสาวของผู้ตายนะคะ
ในเนสบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ของในเนสกับนางสาวปอ
ไม่ใช่แค่พี่น้องกันแต่ปอเขาบอกว่าเป็นพี่น้องใช่ไหมคะเป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
แต่เนสบอกไม่ใช่แค่พี่น้องถ้าอยากรู้ความจริงให้ไปถามฝ่ายหญิง
เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็นี่แหละฝ่ายหญิงเป็นชนวนเหตุ
อันนี้เนสบอกเองนะคะฟังเสียงนิดนึงค่ะ อยากฝากอะไรถึงปอไหม ทำอะไรไม่กับใจครับ
ทีนี้ค่ะก็ชัดแล้วนะคะคือในเนสก็ไม่ได้แทงจริงนั่นแหละ
แต่ก็ร่วมก่อเหตุด้วยก็ไปทำร้ายร่างกายเขา
มือแทงคือในเอ็มค่ะ ในเอ็มบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแทงในเอ็มคนนี้นะคะ
แต่ด้วยอารมณ์ตอนนั้นมันทะเลาะวิวาสต่างฝ่ายต่างโมโห
ก็เลยเอามีดที่พกมาแทงไปครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยอมรับว่าเคยมีเรื่องกับผู้ตายมาก่อน ต่างตีกันใช่ไหมวันนั้น เขามีด่ามีอะไรเราไหมก่อนที่เราจะแทง ครับผม ทำไมเราถึงแทงอะทำไมเราถึงถึง เราเราไม่ตั้งใจเนาะอยากพูดอะไรถึงคนตายบ้างอยากขอโทษเขาหรือว่าขอโทษครอบครัวเขาไหมครับ ฝากขอโทษด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
คดีนี้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรยึดของกลางนะคะคือมีดเสื้อผ้า
ทั้งสามคนให้การตรงกัน
ทะเลาะกันเพราะคบผู้หญิงคนเดียวกัน
อันนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนให้ข้อมูลตรงกันนะคะ

เนสก็เลยชวนโต๊สกับเอ็มที่เป็นรุ่นน้อง
ให้ไปต่อยกันกับผู้ตายอะ แล้วคนแทงคือเอ็มนะคะ
เอ็มเอามีดแทงโอ๊ต วันนี้ตำรวจบอกว่าคงทำแผนไม่ได้อะ
ต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพกลัวเหตุวุ่นวาย
ทีนี้ค่ะ คนสำคัญของเรื่องนี้ตามคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสามคน
ผู้หญิงนางสาวปอนามสมมุติคนนี้
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะเธอปฏิเสธนะคะ
เป็นแค่คนรู้จักในฐานะลูกค้าค่ะ ใช่ ลูกค้าอะไรฮะ
แต่ตอนแรกเธอบอกว่าเหมือนกับเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนอะเนาะ
ส่วนเรื่องที่ทั้งสองคนมีปัญหากัน
โอ๊ตแบบทักแบบในเชิงข่มขู่อะ
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
เหมือนกับว่าตอนนี้เธอก็น้อยใจว่าตกเป็นจำเลยสังคม

ใครมากล่าวหาเธอแล้วก็มาคุกคามเธอในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ เขามีปัญหากันมาก่อนหน้านั้น ก็คือคนที่ชื่อเนทเนี่ยเขาเอาโทรศัพท์หนูแล้วก็ทักด่าแฟนหนูทักหาเรื่องกันนะพี่หนูก็ระแวงนะพี่ตอนเนี้ยหนูระแวงหนูกลัวแบบว่า เพื่อนของเขาจะ
ทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเขาขู่หนูไว้ หนูก็มีหลักฐานเขาขู่ว่า อย่าให้เจอละกันอย่าให้อะไรอย่างนี้ละกัน เขาขู่ว่า ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของในเอ็มผู้ต้องหานะคะ

บอกว่าลูกชายมาสารภาพกับแม่ว่าไปแทงคนตาย
ก็เลยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้ใจเย็นและมอบตัว
แม่ก็เลยบอกตำรวจให้มารับตัวลูกชายไป
รับว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน

ก็ทีนี้เธอก็บอกว่าอยากจะขอโทษทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยอะค่ะ ครับ เขาบอกหนูไม่ได้ตั้งใจแม่ว่าให้ว่าเขาคิดไม่คิดว่าเขาจะตายอะไรเงี้ย ค่ะเขา ก็ฝากขอโทษ เขาด้วยอะไรเงี้ยให้แม่กวดน้ำกวดอะไรไปให้เขา
ใจร้อน นี่นะเอ็มก็ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเนสทะเลาะกับผู้ตาย
แต่ตัวเองมีมีดไงไปแทงเขาตายแบบนี้นะคะ
ทั้งสามคนนะคะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลธัญบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ